ฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันแต่ที่จะพาไปดู

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขากลัวอดตายมากกว่ากลัวติดโควิดอีก
คือเขาออกกันมาตั้งแต่ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยรอยาวไปเลย
ต่อแถวยาวเลยนะคะเพื่อที่จะเอาของแจก

คือเขาแจกกันตอนเช้าคุณสืบสกุล
แล้วแจกทุกวันพฤหัสดังนั้นคืนวันพุธเข้าสู่วันพฤหัส
นี่ดูสิคะบรรดาชาวบ้านที่เขามารอนี่เป็นชาวบ้านที่เมืองพัทยา
จังหวัดชนบุรีนะคะมากันเกือบหนึ่งพันคนน่ะ
ริมถนนพัทยาสักช่วงประมาณตีสามครึ่ง
จริงมันยังไม่หมดเคอร์ฟิลล์ถูกไหมเพราะหมดเคอร์ฟิลล์ตีสี่ ครับ
แต่ดูสิมีประชาชนเกือบพันมาต่อคิวรับของแจก
เขาแจกอะไรบ้างข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่
คือที่โบสถนอเวย์พัทยาที่อยู่ในซอยพัทยาห้าเนี่ยนะคะ
เขาจะแจกทุกวันตอนเก้าโมงเช้าของวันพฤหัส
แล้วก็เตรียมแจกเอาไว้ สองพัน ชุดค่ะ

แต่จริงถ้าทางโบสถ์เขาเลื่อนเวลาไปหน่อยได้ไหม
คือเขาเลื่อนมาแล้วรอบนึงนะก่อนหน้านี้เขาแจกช่วงบ่าย
แต่เขาบอกว่าช่วงบ่ายร้อนก็เลยเลื่อนมาแจกเช้า
หรือว่าจะสายกว่านี้หน่อยสักสิบโมง

คือเผื่อเวลาสำหรับคนมาต่อคิวด้วยนะ

ใช่ค่ะทั้งยืนรอทั้งนั่งรอตามจุดต่าง
บางคนเอาเสือมาปูนอนรอตลอดแนวฟุตปาดเลยนะ

มันไม่มีเลยนะคะประชาชนที่เขามาเอาของแจก
เขาบอกว่ามาต่อคิวรอ

ความจริงตอนนั้นต้องอยู่ในเคหสถาน
ทีนี้มีตำรวจสพเมืองพัทยาไปตรวจสอบแล้วนะคะ

ลำพังตำรวจไม่สามารถสลายกลุ่มประชาชนได้
ก็ใช่ประชาชนเขาบอกเขามาแล้วเอามายืนในคิวแล้ว

เพราะว่าอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ากันมาต่อคิวแบบนี้

คุณแต่เอาจริงตอนตำรวจมาเตือนประชาชนบางคนว่าอ้าว
กลับพวกเรากลับแล้วก็ทำเป็นแยกย้ายกัน
แต่แยกย้ายจริงไปหลบตามซอกหลืบในบ้านเรือน
หลบแถวข้างบ้านแถวนั้นนะคะ
พอเห็นตำรวจขับรถผ่านไปอ้าวมาต่อแถวกันใหม่
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนี้เอง
เขาก็กลัวไงว่าใกล้บ้านฉัน
มันจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาก็เลยฝากบอกคนที่จะมาเอาของแจกด้วย
บอกว่ามาช่วงเช้าเถอะมาตามเวลาที่เขากำหนดเถอะ
แล้วเจ้าหน้าที่มีมาตรการอย่างเด็ดขาดหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่แค่มาเตือนแล้วก็จากไป
เพราะพอเจ้าหน้าที่กลับไปเนี่ยคนเขาก็มาต่อเหมือนเดิม

เพื่อไม่ให้คนฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินแบบนี้นะคะ
ผมว่าต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแจก
แล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลาในการแจกด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะจากที่พัทยาเราไปต่อกันที่อ่างทองบ้าง
ไม่ต้องนั่งรอไม่ต้องนอนรอเพราะอะไร
นี่เขามาหาถึงหน้าประตูบ้านก๊อกก๊อกก๊อก
บอกเลยมีใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ
นี่คือนางประยูนชุ่มยิ้มอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลสายทองอำเภอป่าโมกนะคะ
ซึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านปั่นจักรยานคู่ใจไปตามถนนในหมู่บ้าน
เอาเงินส่วนตัวที่เก็บเอาไว้ไปแจกให้กับคนแก่
ผู้พิการชาวบ้านคนยากไร้คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด

บางคนดูเดือดร้อนเยอะเอาไปห้าร้อยเลยจ้ะ
ซึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าฉันเนี่ยผูกพันกับชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งมาตลอดชีวิตเลย
แล้วช่วงโควิดระบาดหลายครอบครัวเขาก็เดือดร้อน
ฉันพอจะมีเงินเก็บอยู่จำนวนนึง
คิดว่าจะเอาไว้ใช้ในยามแก่เท่า
ทีนี้ก็เจียดเงินตรงนั้นมาแบ่งเงินมาแจกให้กับชาวบ้านหมู่หนึ่ง
มันเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนเป็นพี่น้องกัน
แล้วก็จะปั่นจักรยานไปเยี่ยมเยี่ยนตามบ้าน
เอาเงินแบ่งปันให้ตามสมควร
ช่วงนี้แจกไปร่วมหมื่นแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่พอเอาเงินไปช่วยเหลือคนที่ลำบาก
มันรู้สึกสุขกายสุขใจแบบบอกไม่ถูกเลย
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะคะอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ